หน่อยค่ะช่วงที่ผ่านมานี่เราอ่านข่าวเกี่ยวกับไฟช็อตบ่อยนะ

ใช่ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นกับรถฟู้ดทรัค

ที่งานแห่เทียนเข้าพรรษาที่อายุทยา

ทีนี้ร้านข้างก็สังเกตว่าทำไมผู้ผู้ตายคนนี้จับอยู่ที่โครงเหล็กนาน

ใช่แล้วพอไปดูอีกทีนึงน้ำลายฟูมปากแล้วอะค่ะ
โดนไฟช็อตแล้วท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่มเนี่ย

โดยกู้ภัยแล้วก็กู้ชีพก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเลย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่กำลังปั๊มหัวใจ
นายวัชิระปราการเปรมปรีอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นพ่อค้าขายแมลงทอด
คือนอนหมดสติอยู่ในงานแห่เทียนเข้าพรรษาของอำเภอเสนา
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

กู้ภัยกู้ชีพต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเสนา
แต่ท้ายที่สุดไม่ทันนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอด
เป็นผู้เห็นเหตุการณ์คือนางกำไร
นางกำไรเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
เป็นช่วงที่ร้านรวงต่างทยอยเก็บร้าน
แล้วผู้ตายก็กำลังเก็บร้านเหมือนกันค่ะ
เขากำลังจะเอาป้ายออกทีนี้มือไปจับโครงเหล็ก
ก็พอจับโครงเหล็กของร้านทีนี้แม่ค้าขายลูกชิ้น
ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพ่อค้าขายแมลงทอดเนี่ย
ยืนจับโครงเหล็กอยู่นานจังเลยอะ
ทีนี้ก็เลยเรียกพี่ชายของผู้ตายเนี่ยนะ
ให้มาดูมาดูซิว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
พอมาดูด้านหน้าตกใจค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าภาพที่เห็นคือน้ำลายฟูมปากแล้วนะคะ
จังหวะนั้นก็เลยต้องผลักให้นายวัชิระปาการล้มลง
แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เลยให้รีบมาช่วยเหลือนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบก็พบว่า
ผู้ตายน่าจะเอามือไปจับกับโครงเหล็ก
เพื่อจะเก็บป้ายร้านจะเอาป้ายออกแล้วสันนิษฐานว่า
สายไฟที่มันเดินรอบร้านเนี่ยอาจจะรั่ว
ทีนี้พอรั่วปั๊บมันก็มาตามโครงเหล็กไงคะ
แล้วพอนายวัชิระปาการไปจับก็เลยโดนไฟช็อตโดนไฟดูด
ซึ่งก็ได้นำศพส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็แจ้งมาให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ